ซึ่งมือปืนกับผู้ตายนั้นเป็นเครือญาติกันนะครับ
โดยก่อเหตุที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ดักยิงกระหน่ำยิงถึงสิบสี่นัด
สาเหตุนั้นเพียงแค่เรื่องของการตักแกงในงานบุญเท่านั้น

มันยิงเหมือนปักเหมือนปลามันไม่ใช่
ชุดแรกกันสองสามนัดประมาณ
แต่พอชุดที่สอง หมดเลย หมดแม็กซ์เลย
ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะนายธีรพลมัดเกษมหรือบังชารีฟ
หนุ่มโรงงานในวัย ยี่สิบสาม ปี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเข้างาน

อย่างนายวิรัตจันอิอายุ สามสิบสอง ปี
ใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มม จ่อยิงถึง สิบสี่ นัด
ส่งผลให้นายธีรพลเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ

ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นายเสรีหมัดเกษมพ่อของผู้เสียชีวิต
ตั้งประเด็นการตายของลูกว่ามาจากปัญหาบาดหมาง
เรื่องการตักแกงในงานบุญเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่นายวิโรจน์จันอิพี่ชายของมือยิง
ให้นายธีรพลเข้ามาเอาแกงกลับไปกิน
แต่นายธีรพลกลับปฏิเสธด้วยท่าทีขึงขัง

จนทำให้นายวิรัตแคลงใจ
ที่นายธีรพลไปชกต่อยกับพี่ชายของเขา
กระทั่งหลังเหตุการณ์เรื่องตักแกงผ่านไป
นายธีรพลกลับถูกข่มขู่มาตลอดว่าให้ระวังตัว
โดยถ้าเผลออาจเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิต

เรื่องตะเกงอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่มี
ใช่ใช่คือเรื่องนั้นมันมันไม่ใช่
นั่นเนี่ยไอ้แบวเก่งคือแกไปแกไปคุยอะ
ต่อยกันกับวิโรธแต่วิรัตมาเจ็บแทน
คือเขาขู่เขาจะปองร้ายลูกชายพ่อ
ได้บอกพ่อ คือระวังตัวไว้ดี

ทีมข่าวพยายามสืบเสาะหาสาเหตุที่แท้จริงจากพยานแวดล้อม
เพราะไม่อยากจะเชื่อว่าปมเหตุของการฆ่า
จะมีปมเพียงเรื่องยิบย่อยเพียงแค่เรื่องตักแกง
โดยทีมข่าวได้เดินทางไปยังโรงงานของนายธีรพล
ซึ่งหัวหน้างานก็ยังคงไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดเช่นกัน
เพราะนายธีรพลเพิ่งปลดประจำการจากทหารเกณฑ์
มาเป็นลูกจ้างในโรงงานได้เพียงแค่สิบวัน
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องบาดหมางส่วนตัว

ตามที่ผู้เป็นพ่อได้มีการยืนยันมูลเหตุในครั้งนี้นะครับ
แต่ก็ถือว่าในธีรพลเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านคนหนึ่ง
ที่เขาได้มีการคาดหวังว่าจะมีการพึ่งน้ำพักน้ำแรงของเขา
หลังจากที่มาทำงานที่โรงงานแห่งนี้
และผู้เป็นพ่อเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่า
จุดเส้นทางถนนที่สัญจรไปมาตรงนี้
จะเป็นจุดจบของนายธีรพลครับ
ส่วนฝั่งเพื่อนของผู้ต้องหายอมรับกับทีมข่าว
ว่ามือปืนอย่างนายวิรัตเดิมทีเป็นคนดี
และถ้าไม่เหลืออดจริงๆคงไม่บันดาลโทสะขนาดนี้
ข้อเท็จจริงจากทางพันตำรวจเอกโกศลปราบ
กี ผู้กำกับการสภ.ควรมีด ยืนยันตรงๆว่า
ปมการฆ่ามีมากกว่าการตักแกง
เพราะหลังเกิดเรื่องผู้ต้องหาได้ติดต่อเข้ามามอบตัวทันที
แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ การตัดสินปัญหาด้วยการฆ่าให้อีกฝ่าย

ก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีของการตัดสินปัญหา เพราะสุดท้ายเมื่อฝั่งสูญเสียถึงแก่ความตาย

ที่จะหลบหนีหรือต่อสู้คดี
ก็จะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนอยู่ดี
นำซ้ำคดีนี้ทั้งมือปืนและนายธีรพล

ที่ทั้งคู่ถูกเลี้ยงและโตมาด้วยกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน